มาดูสาวคนนี้ค่ะเขาอยากวอนขอชาวเน็ตช่วยกันหน่อย
ตามหารถคันนี้ที่ขับฝ่าไฟแดงแล้วมาชนรถจักรยานยนต์ของเธอจนเธอล้มแล้วบาดเจ็บ
สุดท้ายคนขับหนีไปแบบไร้ร่องรอย นี่แหละค่ะคือภาพรถจักรยานยนต์ของเธอที่พังเสียหาย
แถมตัวเธอเองก็บาดเจ็บ ผู้เสียหายชื่อว่าคุณเจนอายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ
บอกว่าถูกรถคันสีขาวคันหนึ่งฝ่าไฟแดงบริเวณแยกนราธิวาสสาทร
มุ่งหน้าสะพานตากศิลป์กรุงเทพชนกับรถของเธอที่เธอบอกว่าเธอมาตามสัญญาณไฟเขียวปกติ
ทำให้เธอล้มหัวฟาดพื้นหมวกกันน็อกกระเด็นหลุดออกไปและลื่นถลายไปกับถนน
เนี่ยหมวกกันน็อกแตกเลยเดี๋ยว มีร่องรอยการบาดเจ็บของเธอด้วยนะคะ ค่ะ
แล้วเธอบอกว่าคู่กรณีหนีไปเลยไม่รับผิดชอบใดนี่แหละค่ะร่องรอย
เธอก็เลยเนี่ยแหละค่ะคือบอกว่าตอนนั้นมีพลเมืองดีมาช่วยเหลือ
แล้วก็โทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สนทุ่งมหาเมฆนะคะ
แต่เธอเล่าแบบนี้อันนี้ตามคำบอกเล่าของเธอนะ
บอกว่าไปขอดูกล้องวงจรปิดกับตำรวจแต่ตำรวจบอกให้เอาใบแจ้งความ
ไปขอดูกล้องวงจรปิดที่สอนอทุ่งบางคอแหลมแทนเธอไปทุ่งมหาเมฆใช่ไหม
ตำรวจที่ทุ่งมหาเมฆบอกให้ไปสอนอบางคอแหลมเพราะพื้นที่คาบเกี่ยวกัน
และเธอบอกว่าตำรวจบอกว่างานเยอะแนะนำให้เอาใบแจ้งความไปหาหมอโรงพยาบาลตามสิทธิ์ที่เธอมี
จะได้ไม่ต้องเสียเงินค่าทำแผลสุดท้ายโรงพยาบาลบอกต้องสำรองจ่าย
เพราะพรบขาดสรุปเธอโดนค่าทำแผลไป สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท
เลยอยากวอนชาวเน็ตช่วยแจ้งเบาะแสให้หน่อยว่าใครผ่านถนนเส้นดังกล่าวตอนตีสองถึงตีสามที่ผ่านมาค่ะ
แล้วเขาจอดรอเขาจอดรอแล้วก็เขาปิดไฟหน้ารถ ซึ่ง ซึ่งไม่เห็น
เพราะขี่มอไซค์ก็ไม่ไม่ได้มองเพราะว่ารถมันมีวิ่งกันอยู่หลายคัน
แล้วก็ พอ ไฟไฟเราของเราก็ยังเขียวอยู่ก็ขี่ไปปกติ
แต่เขาพุ่งออกมาแล้วก็เลี้ยวขวาไปทางพระรามสาม
แล้วก็เขาชนเราแล้วเขาก็หนีไปเลยไม่ลงมาดู
เดี๋ยวก็ต้องรอฟังคำชี้แจงจากตำรวจหน่อยเนอะว่า
สอนอทุ่งมหาเมฆเอ๊ะเขามีเหตุผลอะไรที่บอกว่า
ให้เอาใบแจ้งความใบบันทึกประจำวันเนี่ยไปแจ้งตรงบางคอแหลมด้วย อ่า